รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้สนุกสนานไปกับนักแสดงรุ่นใหญ่อาหมูดีหลกที่ยังคงความหล่อไม่เคยเปลี่ยนที่เตรียมมาสร้างสีสันแบบนี้
ภรรยาอา หาเงินเก่งมาก ใช่ ไม่ใช่ อาเก่ง เออ หาเงินเก่งโอ้ก็ ช่วยหาเงินงี้เหรอ
กระเป๋าตังค์ไว้ตรงไหน เงินอยู่ตรงไหนเฮ้ยมันรู้หมดเลยอะ มาพร้อมกับอดีตพนักงานออฟฟิศสู่เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใครๆต่างรู้จักเป็นอย่างดี

จนตอนนี้ปัจจุบันมีกี่สาขาครับ

โอ้โห
สร้างรายได้นี่เรียกได้ว่าต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ครับ

ใครอยากเป็นเศรษฐีลูกชิ้นปลาระเบิด

กับการแจกแฟรนชายจากใจแอ้นแบบฟรี
ที่จะทำให้คุณมีอาชีพและรายได้เป็นของตัวเอง

และพบกับชายผู้เปลี่ยนไข่ปิ้งธรรมดา
เพิ่มมูลค่าจนสร้างรายได้เป็นล้าน
ด้วยมือของเขาเท่านั้น

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อน สวัสดีค่ะ
สู่รายการวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

รับประกันเรื่องของความรวยได้เลยนะฮะ
วันนี้ครับมีอาชีพที่เรียกได้ว่าแปลก

และที่สำคัญครับในรายการเรามีการแจกเฟรนชายแบบฟรีด้วย

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวถามก่อน
ป๋าอามเฮียป้องค่ะ
พรุ่งนี้เราไปใส่บาทกันดีไหมคะ
พรุ่งนี้โอ้ยมีธุระสำคัญเลย

เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดแม้จะชวนไปใส่บาททำบุญซะหน่อย
เรื่องของบุญบุญทำบ้างไม่ใช่ทำแต่บาป

อย่างนี้จะไม่มีข้ออ้างแบบนี้อีกต่อไป
เพราะว่าเดี๋ยวใบตองเนี่ยจะพาทั้งสองท่านไปใส่บาทออนไลน์
ใส่บาทออนไลน์มีด้วยล่ะครับน้องใบตอง
แล้วทำแบบนี้ถามจริงมันจะได้บุญเหรอพี่ป้อง
โหคุณค่ะมันมีสิคะเดี๋ยวนี่ไง
วันนี้แหละใบตองจะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชม
ไปทำความรู้จักกับอาชีพใหม่ที่เขาเรียกว่า
รับจ้างใส่บาทออนไลน์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเฮียป้องป๊าอาม
หมดสิทธิ์อ้างว่าไม่ว่างแล้วนะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีบริการใส่บาทออนไลน์กันแล้ว
ใครที่ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกออกจากบ้าน
แต่อยากใส่บาทเพิ่มบุญหนุนชีวิต
เรื่องเหล่านี้จะไม่ทำให้คุณผู้ชมกังวลใจอีกต่อไป
เพราะหญิงสาวผู้นี้เขาได้แก้ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามา
ให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกคนเรียบร้อย

ถ้าไม่สะดวกออกมาใส่บาทข้างนอกแบบนี้
ก็สามารถใช้บริการได้ด้วยเช่นกัน
นี่พูดจริงไม่ติงนังนะครับ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้อิ่มใจอิ่มบุญสุดเลย

แต่อย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าการใส่บาทของบางคนเนี่ย

เพราะว่าเราใช้การใส่บาทออนไลน์ขึ้นมานั่นเอง
แล้ววันนี้นะคะใบตองอยู่กับเจ้าของไอเดียค่ะ

เช้าเช้านี้ยุ่งมากเลยใช่ไหมคะทำอะไรบ้างคะ
ก็คือเราจะมีขายหน้าร้านนะคะ

คือจัดเป็นอาหารใส่บาทด้วยค่ะเพราะว่าทุกวันทุกเช้าเนี่ยจะมีพระท่านเดินมารับบิณฑบาตทุกเช้า
เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวจริงครับคุณผู้ชม
จากปกติที่ขายข้าวแกงและขายอาหารใส่บาทในตอนเช้า
หรือไม่มีเวลาออกจากบ้านเอ่ย
ก็เลยเอ่ยเอ่ยมาลงเอยกับไอเดีย
การรับจ้างใส่บัตรออนไลน์ซะเลย
ไม่ทราบว่ามีแพ็คเกจแบบไหน
ให้เลือกสรรมาทำบุญกันบ้างล่ะครับ
ค่ะก็คือเราจะเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทนะคะ เริ่มต้นสามสิบเก้า
บาทนี้เป็นชุดยังไงคะ จะมีชื่อชุดสุขใจค่ะ
แล้วก็มีขนมมีดอกไม้ให้
เหรอคะอิ่มบุญค่ะชุดอิ่มบุญ

เป็นเพิ่มนมนะคะแล้วก็จะมีเพิ่มน้ำส้มให้ค่ะ
แล้วก็จะมีเซตใหญ่เลย เซตใหญ่คือ

เราก็จะมีเพิ่มผลไม้เพิ่มอาหารให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วใบตองแอบเห็นมีฝากใส่เป็นน้ำดื่ม
เป็นหลอดไฟ การงานมีอุปสรรคเหลือเกินก็อยากจะทำหลอดไฟ
ให้แบบชีวิตสว่างสวัยใช่ค่ะ คุ้มค่าจริงจริงครับ
เพราะราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบเก้าบาท
ในชุดก็จะมีของใส่บาทแบบครบครันทั้งอาหารข้าวหวานพร้อมเครื่องดื่ม
หรือถ้าต้องการชุดใหญ่ไฟกระพริบทางร้านเนี่ยก็จัดให้
ด้วยชุดเพิ่มภูมิทรัพย์ที่จะเพิ่มกับข้าวเป็นสองอย่าง
พร้อมเพิ่มนมและผลไม้เข้าไปอีกด้วยล่ะครับโอ้โห เยอะแยะตะแป๊ะไก่
ใครใครเพิ่มของคุณบลีสก็จะหามาให้ตามใจลูกค้าไปเลยล่ะครับ
ว่าแต่ลูกค้าเป็นใครมาจากไหนออเดอร์แต่ละวันเยอะไหม
แล้วรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่กันล่ะครับน้องใบตอง ของเราเนี่ยจะเฉลี่ยนะคะ
อายุประมาณยี่สิบถึงหกสิบปี แล้วก็ของเราเนี่ย มีตั้งแต่ยี่สิบ
ก็จะมีคนไทยจากต่างประเทศก็มาใส่ของเราด้วย
ได้รายได้จากการใส่บัตรออนไลน์เนี่ยมากที่สุดเท่าไหร่คะ
ถ้าเกิดเป็นรายเดือนนะคะ ก็อยู่ที่ห้าหมื่นค่ะ
เฉพาะใส่บัตรออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมคะเยอะมากเลยนะ
โอ้โหในช่วงภาวะเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้ครับคุณผู้ชม
หลายกิจการก็ต้องเจอกับปัญหารายได้หายกำไรหดไปตามตามกัน
แต่คุณบลีสก็ใช้ไอเดียเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นจากเดิมโดยการรับจ้างใส่บาทออนไลน์
ที่พร้อมเป็นสะพานบุญให้ลูกค้าได้อิ่มบุญอิ่มใจ
และสร้างความสะดวกสบายในการทำบุญของยุคนี้อีกด้วยล่ะครับ
ไหนไหนขั้นตอนเป็นยังไงขอแอบไปดูหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ตอนแรกเนี่ยค่ะลูกค้าเขาจะ inbox มาแล้วก็จะมีแบบชุดใส่บาตรให้เลือก ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นลูกค้าได้เลือกทั้งแบบและอาหารแล้วเราก็จะขอชื่อ
ขอชื่อผู้ใส่นะคะ แล้วก็ชื่อผู้รับอุทิศบุญเหมือน เป็นการอธิษฐานจิตไปด้วย อ่า ค่ะ
นะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มส่งรูปแล้วอ่าส่งรูปให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าจะได้อนุโมทนาบัว
เชื่อว่าหลายคนคงจะตั้งคำถามว่าการฝากเขาทำบุญแบบนี้เนี่ยมันจะได้บุญจริงหรือ
เอาเป็นว่าเราไปถามพระนักเทศชื่อดังท่านนี้กันดีกว่าครับ
กราบนามัศกาลครับหลวงพ่อ
เรื่องการฝากกันเนี่ยมันทำมานานแล้วฝากซองกฐินผ้าป่า
ฝากไปช่วยงานบวชงานแต่งเขาทำมาจากน่าน
ถ้าคนทำอาชีพนี้ พลอยปีติพลอยยินดีกับผู้ที่ทำ
อาชีพคุณเนี่ยได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินเป็นอาชีพที่สุจริตได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญ
ขออย่างเดียว ซื่อสัตย์สุจริต อย่าไปยักยอกหยิบเม้ม
ก็ทำไปเถอะโยม คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะ
ไม่มีเวลาตื่นเช้าไม่ไหวไม่สะดวกเดินทางไปวัด
กักตัวอยู่บ้านแต่อยากใส่บาททำบุญ
ก็เชิญที่นี่เลยค่ะใส่บาทออนไลน์ร้านพี่บีทค่ะ
แปลกใหม่ครับแต่ว่ามันก็ดีนะครับ
แล้วก็เหมาะมากกับคนที่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลา
ผมว่ามันเป็นไอเดียดีนะและสร้างสรรค์มาก
และมาต่อยอดจนกลายเป็นอาชีพได้อะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะลองใช้บริการ
ก็สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ใช้บริการกับทางนี้ได้เลยจ้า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
เลือกความสุขได้ความสุขที่เป็นสอสระอุกอไก่สุขอะ ใช่ ใช่ เลือกระดับของ ความสุขเหรอ คือเลือก ได้เลยเหรอฮะ
และที่สำคัญนะยอดขายเขาเป็นแสน เป็นแสนเลยเหรอ ไข่ปิ้งอย่างเดียวเนี่ยนะ น่าสนใจคุณ อ่า
เขาทำได้อย่างไรไปดูเคล็ดลับของเขาเลยครับ
กันไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบ
เพลงนี้เนี่ยคงจะใช้ไม่ได้กับลุงใจที่ขายไข่ปิ้งคนดังแห่งจังหวัดนครปฐม
คนนี้แน่นอนครับชายคนนี้เนี่ยสามารถมีเงินล้านได้เพราะไข่ปิ้ง
ที่สามารถเลือกความสุขได้ด้วยมือเปล่าของเขานั่นเองล่ะครับ
เรามานั่งรอไข่จากลุงใจแล้วโอ้โหวางเรียงลายเต็มไปหมดเลยนะ

นี่นี่ลุงใจจ๋า มาวันนี้เนี่ยพกไข่มาเยอะไหมจ๊ะ?
ยี่สิบแผง แล้วเห็นบอกว่าไข่ที่จะเอามาขายเนี่ย
เฮ้ยต้องมีลักษณะพิเศษ เพราะว่าอะไรครับ เปลือกหนาเบอร์สี่
ถ้าเปลือกบางปิ้งไม่ได้เปลือกหนาจะปิ้งได้ มันไม่แตกอืม
ระดับความร้อนนี่สำคัญด้วยใช่ไหม ขอความร้อนปานกลางอย่าร้อนมาก
เผยเทคนิคกันเรียบร้อยจดกันเลยนะครับ
ว่าไข่เนี่ยต้องเป็นเบอร์สี่เพราะถ้าลูกใหญ่ไป
จะควบคุมความสุขได้ยากและต้องเปลือกหนามิเช่นนั้น
ตอนปิ้งไข่จะแตกเอาได้ส่วนไฟอย่าไปคิดว่ายิ่งแรงยิ่งดี
ขายไข่ปิ้งเนี่ยต้องใจเย็นใช้ไฟแค่ปลานกลางพอครับคุณผู้ชม
แล้วก็อย่าลืมใช้ขี้เท่ากลบด้วยนะเพราะจะทำให้ไฟในถ่านไม่สัมผัสกับไข่โดยตรง
เทคนิครู้ไปแล้วอยากรู้ต้นทุนจังเลยล่ะครับป่าอาม
ต้นทุนในการขายแต่ละวันเป็นอย่างไรเริ่มต้นกันที่ไข่ก่อนแล้วกัน
วันละวันละร้อยหนังซอสรวมทั้งพริกไทยด้วยสามร้อย
เหนือจากนั้นก็จะมีจิปาถะอย่างเช่นถ้วยพลาสติกกับช้อน

มาทวนต้นทุนสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพง่ายอย่างการขายไข่ปิ้งกันดีกว่าครับ
สำหรับไข่ไก่ตอนนี้แผงละไม่ถึงร้อย
อย่างลุงใจใช้ยี่สิบแผงต่อวันก็ตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ส่วนถ่านลุงใจจะใช้ประมาณวันละห้าถุงก็ตกหนึ่งร้อยบาท
ส่วนเครื่องปรุงเฉลี่ยสามร้อยบาทต่อวัน
และถ้วยช้อนซื้อเป็นเซตราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
รวมต้นทุนต่อวันคร่าวก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองล่ะครับ
เอาไปขายฟองละเจ็ดบาทแถมมีโปรโมชั่นสามฟองยี่สิบบาท
ลูกค้าก็จะมาซื้อกันทีละสามฟองนี่แหละครับ
ยกเว้นไข่เยี่ยวหมาที่จะขายฟองละสิบห้าบาทครับ
ถึงแม้ว่าจะเจอวิกฤตโควิดสิบเก้าเล่นงานแต่ลุงใจยังขายดีกับโปรโมชั่นแบบนี้
วันวันหนึ่งขายได้กี่ฟองครับเนี่ย
นี่ขนาดเจอโควิดยังขายได้เยอะขนาดนี้ก่อนหน้าโควิดขายได้วันละกี่ลูก
โอ้โหพระเจ้าช่วยไข่ปิ้ง นี่เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายใช่ไหมล่ะครับ
ก่อนโควิดขายไข่ปิ้งได้เป็นพันฟองรายได้ต่อเดือนเนี่ยเป็นแสน
นี่อย่าบอกนะครับว่าเกิดจากการฝึกฝนในการแยกความสุขของไข่ได้ถึงหกระดับ
อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยครับป๊าอามลุงใจเนี่ยเขาไปได้ไอเดียมาจากไหนล่ะครับเนี่ย
คุยมาได้สักพักเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องเกิดข้อสงสัยว่าทำไมขายไข่ปิ้งแล้วเดือนหนึ่ง
เฮ้ยมีเงินได้ถึงเป็นแสนเขามีหัดพระเจ้า
ลุงใจไปได้ไอเดียแบบนี้มาจากไหนในการที่จะแยกระดับไข่อะครับ
ลูกค้าเขาอยากกินแบบมะตูมมันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะเขาก็จะบอก
พอบอกปุ๊บนี่ก็จะจำไว้ ครับจำจำไว้แล้วก็มาเก็บรวมกันไว้
รวมกันไว้จนครบหกระดับ แล้วลุงใจใช้มือเนี่ยลองลูบๆคลำๆจนรู้ได้ไง
ว่าว่าต้องใช้ระดับไหนเลเวลไหนถึงจะได้ระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับ
เลเวลที่หนึ่งเป็นลวกไปจับหน่อยมันจะอุ่นๆหน่อย งั้นช่วยอธิบายความสุขแต่ละระดับให้ทีได้ไหมล่ะครับ
ลุงใจป๊าอาม ไข่ลวกมันจะเหลวคล้ายๆโจ๊กแบบอุ่นๆหน่อย
ระดับที่สองก็คือไข่วุ้นจะมีความข้นมากกว่าที่จะเป็นไข่ลวก
ระดับที่สามเขาเรียกว่าอะไรครับ คือตัวไข่ขาวเริ่มสุกแล้วแล้วไข่แดงยังดิบๆอยู่ ตานี
ระดับสี่คือไข่มะตูมไข่แดงเริ่มที่จะสุกข้างในและตัวไข่ขาวจับเป็นก้อนชัดเจนแบบนี้
ระดับห้าแล้วนะไข่เกือบสุกข้างในก็คืออีกนิดเดียวไข่แดงสุกเลย
ลำดับสุดท้ายคือไข่สุกเลยอะไข่แดงมันจะสุกทั่วเลยส่วนตัวไข่ขาวก็จะจับเป็นก้อนพอดี
ฝึกอยู่นานไหมถามจริง ฝึกอยู่ห้าเดือนถึงรู้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับว่านี่นะคือสุดยอดพ่อค้าขายไข่ปิ้งที่หาตัวจับได้ยาก
เขามีอาวุธลับประจำตัวที่ใครก็ไม่อาจเทียบเทียมกับสองมือเปล่าของเขานั่นเองล่ะครับ
ไม่ต้องสงสัยครับว่ามันคือยังไงเพราะสองมือของลุงใจนี่แหละครับที่เนรมิตไข่ปิ้งให้สุกได้ดั่งใจที่ต้องการ
โดยการวัดระดับความสุกด้วยการสัมผัสความร้อนด้วยมือเปล่าซึ่งระดับที่หนึ่งอย่างที่ลุงใจบอกครับว่าแค่อุ่นๆส่วนสอง สาม สี่ ห้า หกก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเชี่ยวชาญแบบขั้นเทพจนหลับตาคลำก็รู้ว่าไข่ปิ้งสุกระดับไหนแม่แสดงว่าต้องมีสัมผัสที่ดีและมีความจำที่เป็นเลิศขนาดป้าอามของเรา
กะจะขโมยวิชาแอบจับเวลาตั้งแต่ลุงใจเริ่มวางไข่ลงไปเพ่งดูไม่ละสายตาว่าไข่เนี่ยจะเริ่มสุกในนาทีที่เท่าไหร่และจะออกมาได้ความสุกระดับไหนแต่ก็ผิดคาดครับคุณผู้ชมเพราะไข่แต่ละฟองถึงแม้จะปิ้งนานเท่ากันแต่ก็ได้ความสุกที่ไม่เท่ากันเพราะตำแหน่งของความร้อนของไฟนั่นเองล่ะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าต่อให้คนอื่นมาปิ้งไข่ขายเลียนแบบเหมือนลุงใจก็อาจจะไม่สามารถ
บอกเลยว่าเป็นเพราะคุณลุงที่รู้จักกันข้างบ้านเมื่อครั้งอยู่จังหวัดสุรินทร์เพราะอะไร
ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันครับ
ลุงใจเศรษฐีไข่ปิ้งแห่งจังหวัดนครปฐมผู้เปลี่ยนไข่ใบละไม่ถึงสิบบาทให้กลายเป็นเงินล้านได้
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความพยายามฝึกฝนอดทนที่อยากจะมอบความสุขให้กับลูกค้าได้ตามความต้องการ
แต่กว่าลุงใจจะมีวันนี้ได้ครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่สำคัญต้องขอบคุณลุงข้างบ้านจริงๆเพราะอะไรให้ป๋าอามเขาถามดีกว่าครับ
คุณใจบอกหน่อยได้ไหมทำอะไรมาก่อนครับ
ทำงานตามโรงงานก็มีแล้วก็ไปขายกิฟต์ช็อปด้วย
แต่อะไรที่มันจุดประกายให้ลุงใจต้องมาขายไข่ปิ้งล่ะ
ตอนแรกเห็นลุงมาขายก่อนลุงข้างบ้านมาขาย

กว่าจะรู้ว่าแกมาขายไข่ปิ้งแกมายืมตังค์นี้ไปลงทุน

พอเขายืมมาสามวันเขาขายได้เดือนเดียว
เขาส่งตังค์มาบ้านหมื่นห้า

ก็เลยขึ้นรถทัวร์มาเลยมาหาแกสุรินทร์มานครปฐม
แล้วแรกเริ่มเดิมทีขายที่นครปฐมขายอยู่ตรงไหนครับ
องค์พระปฐมเจดีแล้วก็ตลาดปฐมมงคล
ทำไมถึงต้องมาลงหลักปรักฐานอยู่ตรงนี้ฮะ
ที่นี่คนเยอะมันเป็นตลาดนัด

กินหนูกินแบบสุกกำลังดีอะค่ะ

อร่อยค่ะแล้วก็มีความสุขให้เลือกหลายระดับด้วยค่ะ
วันนี้มาสั่งไข่ลวกได้ตามที่สั่งเลยครับ

มาบ่อยค่ะ มาทีไรก็แวะมาทุกทีเลยค่ะ
ติดใจไข่ปิ้งลุงใจเพราะว่ามันอร่อยค่ะ

คือส่งเงินกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเนี่ย

ซื้อที่สี่ไร่ เฮ้ย

ซื้อรถยนต์ซื้อเป็นเงินสด

โอ้โหซื้อเป็นเงินสดหมดเลยล่ะครับ
เศรษฐีตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับเนี่ย
และนี่ก็คือผลงานด้วยน้ำพักน้ำแรง
จากการขายไข่ปิ้งของลุงใจ

พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเอ้ยไข่ปิ้ง

ช่วงแรกขายไม่ถึงร้อยฟอง
แต่ปัจจุบันโอ้โหขายได้เป็นพันฟอง
เหตุผลเหรอนี่ไงเขาใส่ใจลูกค้า
เอาใจลูกค้ามาใส่ใจตัวเอง
รวมไปถึงความพยายามของเขาในการที่จะสัมผัส
ไข่เพื่อได้รู้ว่าแต่ละระดับของไข่ที่ลูกค้าต้องการอยู่ในระดับไหนจนชำนาญและที่สำคัญเขาเลือกทำเลได้ถูก
ทำเลที่คนผ่านไปผ่านมาเยอะๆและนี่ก็คือลุงใจพ่อค้าขายไข่ปิ้งของเราในวันนี้ครับสวัสดีครับลุงใจครับ
โอ้โหนี่เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วว่าคนเราเนี่ยนะครับทำแค่อย่างเดียวไม่ต้องทำเยอะ ใช่
แต่ว่าทำให้เก่งให้ดีที่สุดรับรองรวยได้เหมือนกัน เอางี้ละกันถ้าอยากชิมไข่ปิ้งลุงใจแล้วก็โทรเลย

นี่นะครับเห็นไหมครับว่าความรวยนะครับ

ต้องใช้ความอดทนนะฮะแต่ว่า

คนที่เปิดร้านอาหารฮะให้รับทรัพย์แบบเน้นเน้น
ว่า ร้านอาหารเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้างที่ไม่ควรทำ

ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยล่ะครับ
ถ้าเจอชายผู้นี้ที่ไหนเพราะเขาจะบุกไป
ปรับห่วงจุ้ยตะลุยเข้าไปในตลาด
เพื่อช่วยเหลือเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่มีปัญหา
จะได้รับทรัพย์กันแบบเน้นเห่งปังปังรวย
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวยเชื่อผม
วันนี้สินแสชัยจะพาทุกคนไปกันที่ตลาดถนอมมิตร
ตลาดที่ดูสะอาดสะอ้านแถมพ่อค้าแม่ค้าก็น่ารัก
ผู้คนก็เป็นระเบียบเพราะทำตามมาตรการของตลาดกันทุกคนนี่แหละครับ
เรียกว่าเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยของกินน่าทานมากมาย
หนึ่งในนั้นก็คือร้านนี้เลยครับร้านแดนทองครัวไทย
ร้านนี้ดูท่าทางสะอาดสะอ้านน่าสนใจ

ร้านของคุณเนี่ย ฮวงจุ้ยถือว่าดีมากเพราะว่าจุดส่งเสริมมันจะมาอยู่ทางตะวันตกพอดี
ซึ่งมันตรงกับร้านของคุณพอดี
ทำเลอยู่ถูกทิศชีวิตก็จะดีดีเรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วล่ะครับ
ถ้าคุณผู้ชมเลือกได้หาฝั่งทิศตะวันตกของตลาดเอาไว้ก่อน
แล้วการค้าจะปังปังว่าแต่หน้าร้านเนี่ยควรจะจัดอย่างไรล่ะครับสินแสชัย
นะฮะการจัดร้านเนี่ยคือความสว่าง ร้านนี้ความสว่างมาก่อนเลย
เพราะฉะนั้นเขาใช้สีประเภทสีทองด้วยนะฮะซึ่งมันถูกกับร้านอาหาร
ร้านเกี่ยวกับเรื่องของกินทั้งหลายควรจะใช้สีทองเพื่อสาดเข้าอาหาร
มันจะดึงแสงดึงพลังแห่งธาตุทองขึ้นมา
ท่องจำกันไว้ให้ขึ้นใจแล้วรีบไปหามาติดตั้งซะโดยดี
ถ้าคิดจะเปิดร้านอาหารควรติดหลอดไฟสีเหลืองให้ส่องสว่าง
เปล่งประกายอารามเอาไว้ก่อนแต่การเปิดร้านอาหารจะรุ่งเรือง
หรือรุ่งริ่งเห็นสินแสชัยบอกว่ามันมีปัจจัยอยู่ในครัว

การทำร้านอาหารรุ่งหรือไม่รุ่งก็อยู่ที่เตาไฟ
ยุ่งหรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนงานเกี่ยวกับความรักคนงานความสามัคคี
ก็อยู่ที่เตาไฟเช่นเดียวกันเหลือหรือไม่เหลือรวยหรือไม่รวยก็อยู่ที่เตาไฟ
ถ้าพูดถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เตาไฟกินไปแล้วเนี่ย
หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสำคัญขนาดนี้เนี่ยจะรีรออะไรล่ะครับไปครับไป
รีบเข้าไปดูเตาไฟในครัวกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้เรามาถึงเตาไฟของคุณหลังพิงทิศใต้ถูกต้องไหม
ถูกต้องเสาไฟหลังพิงที่ใต้ทำให้ค้าขายดิบค้าขายดี
แต่มันผิดอยู่ตรงที่ว่าล้างน้ำอันนี้ผิด ความสูงต่ำไม่เสมอกัน

และบอกคุณผู้ชมอีกไหมล่ะครับสินแสชัย ผิดร้ายแรงข้อที่สองก็คือเกี่ยวกับซิงค์น้ำตัวนี้ ซิงค์น้ำเนี่ยมันประจันหน้าหรือปะทะเตาไฟอย่างแรงเลยคนสุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะฮะสองจิต

หนึ่งร้อยยี่สิบวันคุณผู้ชมเองก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าฟังไม่ทันไม่เป็นไรเรามาทวนกันอีกทีเรื่องที่หนึ่งหน้าร้านเนี่ยควรติดตั้งหลอดไฟสีเหลืองเอาไว้เพราะนอกจากจะช่วยส่องสว่างให้อาหารของคุณเป็นที่น่าทานแล้วเนี่ยยังช่วยเสริมทรัพย์รับโชคอีกด้วยล่ะครับเรียกว่าเปิดร้านปุ๊บขายได้ปั๊บปิดร้านปุ๊บปั๊บกำไรปั๊บปุ๊บเลยทีเดียวล่ะครับ
นี่แหละก็คือปัญหาเกิดอย่างอ่าลางน้ำที่มันค่องอยู่นี่แหละ
กับลูกน้องได้นั่นเองล่ะครับ และเรื่องที่สามซิงค์น้ำไม่ควรอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเตาไฟถ้าย้ายได้ควรอยู่เยื้องๆกันหรืออยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้แต่ถ้าอยู่ระนาบเดียวกันซินแสชัยกระซิบไว้ว่าอย่าให้ซิงค์น้ำอยู่ต่ำกว่าเตาไฟนะครับเดี๋ยวน้ำจะดับทรัพย์เอาได้ขายได้เท่าไหร่ก็เก็บเงินมา
ลองไปปรับใช้ดูนะครับท่านผู้ชมรับรอง รู้เรื่องเฮงปังรวย โอ้ดีดีดีดีจริงๆดีจริงๆ ไม่รับ ครับ ค่ะสินแสชัยเขาก็มาเผยเคล็ดลับในการปรับฮวงจุ้ยแบบนี้เพื่อเน้นในการรับทรัพย์แบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะ เอาล่ะ มีมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เลยจ้าอย่า ครับ ผม ครับครับผมและช่วงหน้าครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง

ก่อนอาอีกว่าตังอยู่ตรงนี้ เออนี่เป็นไงเป็น ไง นี่เจอ มุกอาผมเป็นไง เป็น เป็น งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นว่าคุณอาสนใจเรื่องของการทำธุรกิจอืม ค่ะอืมค่ะ อืม อืม ค่ะ อาครับ อ่าแน่นอนนะครับเพราะว่าชีวิตนะครับมันต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่าง คือโอกาสนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นเอง เราต้องแสวงหา อยากเป็น อยาก เป็น เออ เอออาอยากเป็นเศรษฐีไหม เฮ้ยอาอยากเป็นใช่ไหม เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจัดให้จัดให้ทุกคนได้กลายเป็น เศรษฐีป้ายแดงรอตรงนี้นะ ไปละอืม อ่าอ่า โอ เคโอเค โอ้พี่ อาร์เขาดูแบบ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออปล่อยเขาดูเขา เขิมนะ คนนี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะ อ้าว ไปไหน นะโอ้ โห คัก

เปิดขายตามตลาดนัดนั่นนะครับ ก็ลงทุนประมาณหมื่นหนึ่งครับ หนึ่งหมื่น บาทครับครับผม ครับ พอไปทอดเนี่ย คนก็มาต่อแถวยาวมาก เราก็มั่นใจแล้วว่าโอเคลูกชิ้นมันต้องทำได้ นะครับผมก็เขียนแผนการตลาดเลย นะครับตะเวนไปตามโรงงานต่างๆที่มหาชัย เขาไล่มาหมครับ หนึ่งหมื่นบาทครั้งแรกเลยนะที่เริ่มลงทุนคือหนึ่งหมื่นบาทเป็นยังไงบ้างคะ เหรอ อร่อย ครับ โอ้ ด ไม่มีโรงงานไหนเนี่ยรับทำ เพราะว่าอะไรครับ ใช่ครับ เพราะว่าเรามี

จนถึงวันนี้ครับ อ่าหลังจากที่หาร้านโรงงานผลิตลูกชิ้นปลาให้เราได้แล้ว แล้วแผนต่อไปแผนการตลาดในการขยายสาขาต่อไปคือยังไงคะ ครับครับ ก็ผมมองว่ามันไป
ได้แล้วเนี่ยผม early ทันที เอาเงิน early มา ซื้อ มาซื้อรถเข็นยี่สิบคัน นะครับยี่สิบคันแล้วก็แจกเลยครับ ก็ละ ฮะ มา ลงทุน ลงเลยยี่สิบ คันเหรอ แสดง ว่าตอนแรกไม่ได้เริ่มต้นจากการขายแฟรนไชส์เลย แจก ค่ะ แจก ก่อนเลยยี่สิบ สาขา ใช่ครับแจกก่อน ฮะ แจกก่อนแต่ว่าเรา ก็ที่ป้ายเราก็เขียนว่าเราขายสนใจแฟรนไชส์ติดต่อเข้ามานะครับ พอลงไปยี่สิบที่เนี่ยก็มีคนสนใจมากมาย ปีแรกเราก็มี โอ้ เป็นการ ครับ

แต่ถ้าฟังไม่ทันไม่เป็นไรเรามาทวนกันอีกที

ที่สำคัญเนี่ยครับอย่าให้มีร่องน้ำข้างหน้าหรือด้านใต้

มิเช่นนั้นการค้าของคุณจะสะดุดหรือมีเรื่องมีราวกับลูกน้องได้นั่นเองล่ะครับ
หลายมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกของลูกค้าและผู้ที่สนใจแฟรนไชส์ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมใจแอนลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงถึงสร้างรายได้กว่าสองร้อยล้านบาทต่อเดือน พ่อเขาจะสอนผมเสมอว่า คิดแล้วต้องทำทำแล้วต้องพยายามทำให้สำเร็จครับ สำเร็จแล้วก็ต้องพัฒนาต่อไป อืม ครับ ค่ะ
ทำแล้วผมจะไม่ช่วยพ่อก็ไม่ได้ครับเพราะผมอยู่กับพ่อตั้งแต่เด็กพ่อก็เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กเห็นพ่อเหนื่อยผมก็อยากช่วยพ่อครับผมจนมันมาเป็นถึงทุกวันนี้ครับ โอ้โห สุดยอด ต้องบอกว่าภูมิใจนะที่มีวันนี้ได้ใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ค่ะไม่
ใช่แค่ความภูมิใจอย่างเดียวเท่านั้นเพราะวันนี้นะคะเรามีแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาใจแอนมาแจกค่ะ ชุดแฟรนไชส์ที่นำมาแจกในวันนี้ครับชื่อชุดเคาน์เตอร์พรีเมียมนะครับมูลค่า

แล้วส่ง inbox นะ ส่งข้อความไปที่เพจ Facebook ลูกชิ้นปลาใจแอนเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ลุ้นรับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาใจแอนแบบนี้เลย วันนี้ขอบคุณคุณหน่องคุณมอสมากนะครับ ที่มาให้โอกาสมอบอาชีพให้กับแฟนรายการของเรานะครับขอบคุณมากนะครับ ค่ะ ขอบคุณครับ วันนี้ครับต้องขอบคุณอาหมูดิลกมากๆเลยนะครับ อาทิตย์หน้าห้าโมงเย็นนะฮะเจอกันเหมือนเดิมทางไทยรัฐทีวี ขอบคุณครับ
ช่อง สามสิบสอง ดูก่อน รวยก่อนใน เศรษฐีป้าย เศรษฐี